ผู้หญิงนะฮะออกจากสถานบันเทิงมาก็

เมาแหละแล้วก็จะแวะกินข้าวข้างทาง

ปรากฏว่าแทนที่จะคุยจะบอก

กลับกลายเป็นว่ามาทะเลาะกันครับ
พวกคุณกินได้พวกคุณต้องดูแลตัวเองได้ดิครับ ก็ดูแลตัวเองไง ดูแลตัวเองจอดเฉยๆ แล้วมาด่าพวกผม

พวกผมพวกผมไม่มีอุปกรณ์การเจาะเลือดอะไรขนาดนั้น พวกผมเป็นกู้ภัยพวกผมเก็บคนตายครับ พวกผมไม่ได้เป็นหมอ โอ้ยแล้วแต่คุณคุณกินขนาดนี้คุณต้องดูแลตัวเองได้ ที่กูปวดขนาดเนี้ย ดูแลตัวเองแต่อีนั่นมันชนไง ก็ตำรวจเขาดำเนินการอยู่พวก
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอะไรนะเต็มกราฟป่ะตอนนี้เขาเรียกเต็มกราฟป่ะ
คดีนี้นะฮะอาสามูลนิธิกู้ภัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
ก็มีการโต้เถียงนะครับกับผู้หญิงคล้ายคนเมา
โดยเฉพาะผู้หญิงเสื้อสีชมพูต่อว่าต่อขานนะฮะ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนเสื้อสีส้มกับเสื้อสีแดง
ก็พยายามห้ามเพื่อนเอ้ยเบาเบาได้เบา
แล้วก็ขอร้องให้กู้ภัยหยุดถ่ายคลิปด้วย
อย่าถือสาเลยพี่เพื่อนเมาเพื่อนเมา
กู้ภัยก็บอกว่าพวกเขาเป็นแค่อาสากู้ภัย
ไม่มีสิทธิจะไปเจาะเลือดคู่กรณี
ไม่ว่ากรณีใดทำให้น้องกลุ่มนี้ไม่พอใจครับ
ใช้คำพูดที่หยาบคายครับ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเท่านั้นแหละโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ก็ต้องบอกว่ายับนะครับ
ทำให้น้องกลุ่มนี้ต้องออกมาเคลียร์มาขอโทษกู้ภัย
วันนี้คุณอิงคุณอิงคนไหนเสื้อสีชมพูในคลิป
เพื่อนอีกสองคนคือคุณพลอยเสื้อสีส้มในคลิป

ไปที่สพปลวกแดงครับคือไปตกลงกับคู่กรณีที่มาชนรถเธอด้วย
แล้วถือโอกาสชี้แจงเรื่องนี้เลย
เธอยอมรับว่าพี่เมื่อคืนเมาจริงเต็มกราฟจริง
แต่ระหว่างจอดรถกินข้าวข้างทางหน้าตลาดสะพานสี่
ถูกรถเก๋งมาชนท้ายอะแล้วหน้าของคนชื่อพลอยเนี่ยไปฟาดกับกระจก
กระจกรถจนกระจกแตกก็เลยโอ้โหตาต้องช้ำแน่เลย
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ พอกู้ภัยมาถึงก็อยากจะให้ปฐมพยาบาลให้
ก็ถามหาอุปกรณ์เจาะเลือด
คือเธอบอกว่าเธออยากจะให้มาเจาะเลือดที่ตา
ไม่อยากให้เลือดมันคั่งโอ้โห

กู้ภัยน่าจะเข้าใจผิดคิดว่าจะให้ไปเจาะเลือดคู่กรณีนั่นมันก็ทำไม่ได้อีกแหละ
โพสต์ทำให้สังคมเข้าใจว่านะครับพวกเธอเนี่ยขับรถชนนะฮะกู้ภัยและอยากให้ลบคลิป
มันไปกันใหญ่แล้วมันยังไงเนี่ยไหนลองฟังหน่อยฮะ โอ้แล้วแต่คุณคุณ
พี่ผู้หญิงคนที่ขับรถเขาก็พุ่งเข้ามา
ปึ้งแล้วหัวหนูก็ไปกระแทกกับกระจก
แล้วหนูก็เลยเดินไปขอพี่กู้ภัยว่าพี่หนูขอยาหน่อย

หนูเห็นกู้ภัยปุ๊บหนูก็เลยเดินไปหาเขาว่าเออขอยาหน่อยอะไรอย่าง
เขาบอกว่าไม่มีพอไม่มีปุ๊บหนูบอกเจาะได้ไหม
หนูไม่เข้าใจว่าความหมายของว่าเจาะของเขาคืออะไร
เจาะได้ไหมเจาะ เจาะคือมันปวดไง
นึกออกไหมพี่เหมือนตามในคลิปอะที่เขาบันทึกเลย
เขาเลยบอกผมขอบันทึกนะครับ อืม ตามนั้น

ก็มีค่ะมีโดยอารมณ์เมาด้วยยอมรับว่าเมา
พี่กู้ภัยปลวกแดงเขาก็มารอฟังน้องสามคนนี้เขาชี้แจงเหมือนกัน
เขาบอกคำเดียวบอกว่าอยากจะได้คำขอโทษที่มาจากใจ
ไม่ใช่ขอโทษส่งส่งอะนะ

เรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีก็มีการขอโทษขอโพยกันแล้วครับ